ข้าวยากหมากแพงทุกคนก็เครียดงูมันก็เครียด

งูฆ่าตัวตาย ค่ะ แม่หัวเลย อุ้ย แม่หนาบ้องกันมึง โอ้ยตัวเดียวตบเลยเทียนอาย

เจ้าทีไม้ต้น อูเจ้าทีไม้นี่ ถ้าอูเจ้าทีนี่แหละจะโนตี
มันผูกคอตายเหรอปุ้ย มันผูกคอตาย คอมันหักเลยอะ
ไม่หรอกน่าจะมีคนมาผูกไว้

นี่ เจ้าที่ เจ้าที่ ปุ้ย

งูเจ้าที่เนี่ยงูเงียบกริบเลยดูโฉนด

เออน่าจะไม่ใช่ที่เชียงใหม่นะคะ
พูดใต้ชับผึดอย่างนี้นะ

ทีนี้เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็บอกว่า
เออเพิ่งเคยเห็นงูผูกคอตายงูเหลือมยักษ์
แต่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมีคนมาผูกไว้แน่เลยนะคะ
มาห้อยไว้แบบนี้ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้แล้วก็แซว
มันเครียดแหละเศรษฐกิจไม่ดีน้ำมันก็แพง
ไข่ไก่ฟองละเจ็ดบาท

จะไปในล้าวไก่แล้วก็ไปฉกกิน

แต่นี่ไม่ค่ะต้องซื้อกินไง
ไข่ไก่ฟองเจ็ดบาทเครียดผูกคอตายแบบนี้